เรื่องราวนอกสนามนะครับสำหรับขอบสนามการแข่งขันเนี่ย
รังเย่าของแบงคอกบีทีเอสเมื่อวานพวกเขาชนะทั้งที่ไม่มีโค้ชนะครับ
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงโค้ชใช้โค้ชรักษาการรวมใจกันเล่น

เพราะว่าพวกเขาต้องการพัฒนาเป็นนักฟุตซอลที่ดีติดตามจากรายงาน
เยาวชนกลุ่มนี้
เป็นนักเรียนจากศูนย์ฝึกกีฬาเยาวชนมีนบุรี
โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครแห่งที่ สาม
ซึ่งอยู่ในอนาเขตเดียวกันกับศูนย์กีฬา
เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามีนบุรี
เฉพาะนักฟุตซอลหญิงของโรงเรียนมีจำนวน สิบห้า คน
ถ้าวันไหนที่ไม่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เก็บบอล
ก็จะมานั่งชมเกมการแข่งขัน
ได้เบสิกเขาบางทีอันไหนที่เราผิดพลาด
เรามาดูเขาเราก็ทำเอานำไปใช้ในการซ้อมของเรา
ก็อยากขึ้นหลีกแต่ผู้หญิงไม่มีหลีก
ก็มีแต่แบบพวกโรงเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะ

ชื่นชอบสไตล์การเล่นฟุตซอลของวินนาวิน
รัตนวงสวัสดิ์นักฟุตซอลดีกรีทีมชาติไทย
ผู้เล่นหมายเลขแปดของทีมเหย้า

พร้อมกับขอเป็นกำลังใจให้น้องเยาวชนประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย
ขอบคุณครับที่เข้ามาเชียร์
แล้วก็อยากให้เข้ามาเชียร์ทุกนัดครับ
เพื่อแบบคนจะได้เต็มสนาม
เป็นบรรยากาศที่ดีของฟุตซอลลีกบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
อะไรมันก็น่าจะพัฒนาขึ้นมันก็น่าจะมีลีกสำหรับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองครับ
เพื่ออนาคตของตัวเองด้วยครับ
เกมการแข่งขันยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ
นอกเหนือจากการเดินทางมาชมมาเชียร์ถึงขอบสนามแล้ว

มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน